คู่รักหมากคิมกันบ้างดีกว่าค่ะช่วงนี้อากาศดีใช่ไหมบ้านพักตักอากงตักอากาศหลายคนไปเช็คอินตามโรงแรมแถวเขาใหญ่แต่คู่นี้บอกเลยค่ะไม่ต้องไปเช็คอินตามโรงแรมเพราะว่าบ้านพักเขาก็มีค่ะน้ำพักน้ำแรงล้วนเลยล่ะค่ะเพราะว่าทั้งคู่ร่วมด้วยช่วยกันลงมือลงแรงลงเงินตั้งแต่ต้นจนจบ
จำดีขึ้นไงอากาศมันดีนะคะแล้วก็ข่าวเมาส์ข่าวลือที่บอกว่าบ้านหลังนี้เป็นเรือนหอของทั้งคู่จะจริงหรือมั่วจะชัวร์หรือไม่อีกสักไม่นานหรอกเดี๋ยวเขาก็ได้รู้กันอยู่แล้วเพราะว่ามีข่าวลือล่าสุดออกมาว่าทั้งคู่เนี่ยกำลังจะแต่งงานกันเร็วๆนี้แหละ
ค่ะ คือถ้าแต่งก็โอเคนะทุกอย่างลงตัวแล้วผ่านเลขเจ็ดกันมาด้วยกันแล้วคู่นี้เก็บเงินเก็บออมทุกอย่างมาสร้างทุกอย่างมาด้วยกันก็วางอนาคตไปในทางที่ดีด้วยกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะต้องเห็นว่าธุรกิจของทั้งคู่นี่มีหลากหลายมากนะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเรื่องของสุขภาพร่างกายต่าง
โอ้โหคู่นี้นี่ถ้าแต่งงานน่าจะเป็นงานใหญ่อีกคู่หนึ่งของวงการบันเทิงบ้านเราเลยเนาะ